นี่เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัย

ของประชาชนนะครับชนสารพระภูมิแล้วก็ร้านค้าจนพังเสียหาย
โชคดีที่มีคุณยายวัยหกสิบเจ็ดปีที่นอนเล่นอยู่บนเก้าอี้พับ
สามารถกระโดดหนีเอาชีวิตรอดได้ทัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งคันหนึ่ง
เสียหลักพุ่งเข้าไปในบริเวณบ้านเรือนประชาชน
ริมถนนเพชรเกษมในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีแดงคันเกิดเหตุ
อยู่ในสภาพด้านหน้ารถและช่วงล่างพังยับเยิน
สารพระภูมิและร้านค้าถูกชนพังเสียหายเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจาย
ส่วนนายไมตรีทิพย์จักษุอายุ สามสิบสอง ปีคนขับและภรรยาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย กู้ภัยนำตัวส่ง
โรงพยาบาลกระบี่ สอบสวนนางสายใจวัฒนะอายุ หกสิบเจ็ด ปีชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่าขณะเกิดเหตุนอนเล่นอยู่เก้าอี้พับหลังร้านกาแฟระหว่างนั้นได้ยินเสียงรถชนดังสนั่นก่อนที่รถเก๋งจะพุ่งตรงมาที่นอนอยู่
ด้วยความตกใจจึงรีบลุกวิ่งหนีทันทีและเชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้
เพราะให้เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นทรงผนวด
ของขายสังเกตเห็นรถเก๋งขับตรงขึ้นมาซึ่งเข้าใจ
โชคดีที่ขณะเกิดเหตุยังไม่มีลูกค้ามาซื้อของ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดดูปฏิเหตุรถบัสรับส่งนักเรียนชนกับรถจักรยานยนต์
ใกล้กับสี่แยกบ้านวังมะขามถนนสายทรัพย์สมพงศ์ลาดแคร์
ในพื้นที่หมู่หกตะบนพญาวังอำเภอบึงสามพันธุ์
ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงม สาม
ที่นั่งมาในรถได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองคนเป็นครูและคนขับรถบัส
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่ โดยมีนักเรียนปวชสองอายุ สิบหก ปีคนขับขี่ได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล สอบสวนนายบัญญัติพรอัน
ปักใจเชื่อเพราะมีอาการคล้ายคนเมา
จึงตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายพบว่า
สูงถึง สองร้อยเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

คนขับรถบัสจึงรับสารภาพว่า

จึงคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนท้ายรถบรรทุกบนถนนมิตรภาพ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสามในพื้นที่อำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งเกิดไฟลุกไหม้ทั้งคัน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟเกือบยี่สิบนาที

พบว่ารถเก๋งได้รับความเสียหายทั้งคัน
นายนารินบัวทองอายุยี่สิบเก้าปีครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในตำบลปากช่องซึ่งเป็นคนขับรถเปิดเผยว่า

พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางขึ้นเนิน
จู่รถสายไปมาแล้วพุ่งชนท้ายรถสิบล้ออย่างจัง

จึงเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว

จึงตั้งสติแล้วรีบออกมาได้อย่างบุดหวิด